อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะลักษณะคล้ายกันเลยแต่ว่าคราวนี้อาวุธคือปืน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกันนะคะเกิดขึ้นที่ขนอมนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายอีกสองคนไปนั่งดื่มในร้านเหมือนกัน
ปรากฏว่ากลุ่มสามคนเนี่ยไปพูดจาแทะโลมลวนลามผู้หญิงในนั้น
ผู้ชายสองคนนี้เขามองเขาก็เห็นว่าเอ้ยมันไม่สมควรอะทำไมไปทำแบบนั้นก็เข้าไปห้าม เข้าไปห้ามนี่แหละค่ะชายสามคนเนี่ยไม่พอใจบอกว่าทำเขาเสียหน้า
เหมือนมาหักหน้าเขาอะ ลากออกไปทะเลาะกันอยู่หน้าร้านชกต่อยชุลมุน
สุดท้ายหนึ่งในสามควักจุดสามแปดออกมายิงใส่ผู้ชายสองคน

ต้องมาเสียชีวิตด้วยความหวังดีตั้งใจจะเข้าไปช่วยผู้หญิงที่ถูกลวนลาม
คือบางทีมันก็อยู่ยากจริงนะสังคมเดี๋ยวนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เองนะคะ
หน้าร้านคาราโอเกะตะไคร้หอมอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไม่เจอร่างของผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วนะคะ

ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลขนอมแต่ว่าอาการสาหัสมาก
ก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
สุดท้ายตีห้าทั้งสองคนเสียชีวิตค่ะ
ผู้ตายคือนายสัญญาแทร่เขาอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้โดนยิงเข้าหน้าท้องหนึ่งนัด
อีกคนนึงคือนายวิสรุธไกรวงอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้โดนยิงเข้าหัวเลยนะคะ
สอบสวนดูก็รู้ว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก่อนเกิดเหตุก็มานั่งดื่มเหล้ากินอาหารที่หน้าร้านคาราโอเกะกันสองคนกับเพื่อนนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มชายชะกันสามคน
นั่งดื่มเหล้าร้องเพลงสนุกสนานอยู่ในคาราโอเกะ
แต่ชายสามคนนี้เนี่ยไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียว
พูดจาแทะลมลวนลามหญิงสาวในร้านด้วย

ค่ะ กลัวจะมีเรื่องราวบานปลายใหญ่โตก็เลยเข้าไปห้าม
เพราะเห็นว่าคู่กรณีเป็นผู้หญิงด้วยกับผู้ชายสามคนมันก็อันตรายนะคะ

ชายชะกันสามคนก็มองว่าเหมือนมาหักหน้าเขาเขากำลังจีบสาวอยู่
มาห้ามแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกเสียหน้า

เคลียร์กันหน้าร้านชกต่อยกันชุลมุน
แต่ว่าหนึ่งในสามเล่นไม่ซื่อค่ะ
ชักอาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปด
ยิงใส่นายสัญญาเข้าที่ท้องนัดหนึ่ง
แล้วก็ยิงหัวนายวิศรุอีกหนึ่งนัด

ไม่มีโอกาสได้สู้เลยค่ะ

ยิงแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นทั้งสามคนก็
ไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไปกับความมืดเลย
พลตำรวจตรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ

ชุดสืบสวนลงพื้นที่ประสาน

ให้ได้แล้วนะคะหวังว่าจะได้ตัวเร็วนี้

พกปืนไปด้วยอะ คือมันพกไม่ได้อยู่แล้ว

เขาก็ต้องมาเสียชีวิตทั้งที่ตั้งใจจะไปห้ามหวังดี